แค่เบาะบอกเลยนะคะคือต้องบอกว่ามีภาพเซ็ตชุดว่ายน้ำเนี่ยทยอยหลั่งไหลลงโซเชียลกันแบบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวนะคะ
โดยทริปครอบครัวนี้ความเผ็ดขอยกให้ผู้พี่อย่างสาวอุ้มลักษณะคุณดูสิคะ
จัดไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ

หุ่นฟิตแอนด์เฟิร์มพร้อมกับพกพาความเซ็กซี่มาเต็มแบบทะเลเดือด
ในชุดบิกินี่ที่ดูเล็กไปถนัดตาเลยล่ะค่ะ
ส่วนฝั่งน้องสาวแม้ว่าจะไม่แซ่บซีดจิ๊จาดเท่ากับพี่สาว
แต่ขอเอาความขาวใสไซมินิสไตล์เกาหลีเข้าสู้นะจ๊ะ
อันนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะ
ขอยกให้เป็นสองสีพี่น้องสวยคนละแบบแซ่บคนละทางไปเลยละค่ะ
คือจริงผู้หญิงเราเนี่ยมีความสวยที่แบบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว

คือสิ่งที่ได้มาในวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
แล้วทั้งสองคนเนี่ยสวยเหมือนกัน
อีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกันก็คือมีหวานใจแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ

แต่ก็รู้ว่าความรักของเธอแฮปปี้ดี

นั่นแหละค่ะก็เป็นการสวยสมสไตล์ของสองสี่พี่น้อง
แต่ผู้หญิงทุกคนยืนยันตรงนี้ว่ามีความสวยซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ ใช่แล้ว